ก็เริ่มมาจริงช่วงเช้ามาแล้วนะคะ
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศ

บ้านใหม่ร่องกล้าคุณอุณหภูมิ

ชาวบ้านเขาหนาวมากเสื้อกระหนาวเอาไม่อยู่แล้วค่ะ

ชาวบ้านก็ต้องออกมาก่อไฟผิงคลายความหนาวขณะที่ครูโรงเรียนบ้านห้วย
ใส่ค่ะให้นักเรียนมาออกกำลังกายกันก่อน

ก่อนที่จะเข้าห้องเรียนตามปกตินะคะ วันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ บ้านใหม่ร่องกล้า
เขามีกำหนดเปิดงานด้วยเป็นการเปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมแม่คะนิ้ง
หรือน้ำค้างเกาะที่ยอดย่าไม่ใช่มีเฉพาะที่เชียงใหม่เชียงรายเท่านั้น
พิศนุโลกก็มีไปเที่ยวได้ ค่ะ นี่ที่พิษณุโลก ห้า องศาใช่ไหม
ฉันส่งเข้าประกวดที่โคราชค่ะ โคราชเนี่ย ค่ะ
อากาศอาจจะไม่ได้หนาวเท่าพิษณุโลก เพราะว่าประมาณ สิบหก องศา แต่ดูสิคะ ดอกทานตะวันเหลืองอร่ามแบบนี้ ใครที่อยากที่จะไปเที่ยวถ่ายภาพสวยๆในช่วงหน้าหนาวแบบนี้สามารถ
ไปได้นะคะ ที่ไร่ละไมอยู่ที่ตำบลชีวึกที่อำเภอขามสแกแสง คนเนี่ยไปเที่ยวกันอย่างคึกคักเลย เพราะว่านอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัส
อาทิตย์ตกดินสวยงามมากค่ะกลางทุ่งทานตะวันแบบนี้
แล้วดูสิคุณใส่เสื้อสีแบบตัดกับสีเหลืองอย่างสีแดงแบบนี้นะ

จุดนี้แสดงว่าไปเที่ยวได้สุดสัปดาห์นี้นะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินค่ะอุณหภูมิตอนนี้
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส
เขาบอกช่วงกลางวันจะมีลมกระโชกแรงเป็นระยะด้วย
ยิ่งทำให้อากาศยิ่งหนาวขึ้นไปใหญ่นะคะ
จุดนี้คือตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิ
ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องออกมาจากบ้าน
แล้วก็มานั่งก่อไฟผิงไฟ
คลายความหนาวกันตั้งแต่ช่วงเช้า
และถ้านั่งผิงไฟเฉยเนี่ยบางทีก็หิวนะและนั่งนาน
ก็เลยเอาหัวเผือกหัวมันมาย่างไฟให้มันร้อน
แล้วก็แบ่งกันทานให้มันอุ่นท้อง
คลายความหนาวกันไปและภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นลูกวัวค่ะ
ลูกวัวเขาก็หนาวนะแม่เขาก็อยู่ในคอก
ลูกเขาก็มาหาเนี่ยความอบอุ่น
และก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าของที่ต้องให้นมกันไป

ทั้งคนทั้งสัตว์นี่แหละกรมอุตุบอกนะ
บอกว่าที่จะหนาวอุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่านี้อีก
ช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคมนี้
ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณผู้ชม
เผื่อใครที่เดินทางไปเที่ยวเหนืออีสานเรามีเสื้อกันหนาว
มีผ้าห่มที่มันไม่ได้ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพดีอยู่
ก็สามารถเอาไปบริจาคให้พื้นที่ที่เขาหนาวกว่าเรา